ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อรัชพรช
ลาดล ชูวิทย์ ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้วันแรงงาน
แต่มีเรื่องอัปเดตถล่มทลายเลย
เป็นคำสั่งแบบมาเมื่อสักครู่นี้เอง ใช่ไหม? ใช่

นั่นน่ะสิ สงสัยสวดมนต์ไม่ครบบท

วันนี้ ปลัดกระทรวง

แม่ห้องศรมาช่วยราชการ

ตอนนี้ศาลก็ออกอนุมัติออกหมายจับ

สองคนนี้เคยมีคดีไว้ก่อนด้วยนะครับ

คนหนึ่งโดนควบคุมความประพฤกษ์อยู่หรือไงเนี่ย
อีกคนนึงก็ระหว่างประกันตัว

ดาบยุทธ ดาบยุทธนะฮะสามแล้ว
กำลังวันนี้ออกมา

คือสิบตำรวจโทเพชร
เตชะโอลานสิบตำรวจเอกนี้
รันสายจันทร์จ่าสิบตำรวจพิทักษ์

แล้วก็คาดว่าจะออกอีกสาม

ตำรวจอีก ตำรวจอีกนะ ตำแหน่งสูงด้วย
มีรองผู้กำกับมีทั้งรองสารวัตรนะฮะ

หมายจับ ด้วยนะ

และก็คาดว่าจะมีการออกหมายจับอีก

ตามภาษาก็ต้องแล้วแต่พยานหลักฐานไปถึง

เรื่องนี้มันต้องสู้กันเรื่องอายุแน่นอน

ที่มาร้องเรียนที่แม่เขาลูกเขาขณะนี้
อายุสิบเก้าแล้วนะครับตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็ว่ากันประมาณปีสองปี
ก็คงมีคนสู้คือเรื่องนี้มันจะต้องสู้ว่าอายุถ้าเกินสิบแปดเนี่ย
และไม่ได้เป็นการบีบบังคับเป็นการสมยอมกัน
คดีอย่างนี้เคยมีปรากฏแล้วครับท่านผู้ชมครับ
แต่ถ้าต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยไม่ได้เลยแม้กระทั่งยินยอมก็ไม่ได้
ถ้าต่ำกว่าสิบห้านี่ยิ่งไปกันใหญ่คือกฎหมายแบ่งไว้ว่า สิบห้าต่ำลงมา
ถึงสิบแปด และสิบแปดขึ้นไป
ดังนั้นเด็กคนนี้อายุสิบเก้าณวันนี้
เมื่อตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็อาจจะบอกว่าอายุสิบเจ็ด
ช่วงนี้ก็จะมีการต่อสู้กันแล้วครับ
ถ้าไปที่ศาลนี่ผมรับประกันว่าเรื่องของอายุนี่
จะเป็นตัวที่จะใช้ต่อสู้กันเพราะเกินสิบแปดไปเนี่ย
ถ้าเป็นการสมยอมกันคุณมิ้น โทษมันก็เบาลงใช่ไหมคะ?
อย่างบางกรณีที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยบางทีไปเจอกันในผับ
ไปเจอในผับแล้วก็ไปมีอะไรกันแล้วก็ไปร้องว่า
อายุต่ำกว่าสิบแปดแต่ปรากฏว่าก็ไปสู้ว่า
ในผับมันต้องเข้าเนี่ยต้องอายุ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบนะครับอ๋อ ก็ต้องเกินแล้ว
บางครั้งก็เอาเรื่องอายุมาสู้กัน
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงว่ามีการทั้งย้ายตำรวจ

นั่นนะฮะตำรวจค่อนข้างเยอะนะฮะ
แล้วก็ยังมีอีกเขาบอกว่ายังมีอีกเจ็ดแปดคน
ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ในกลุ่มต่าง
ซึ่งผมก็เกรงว่าแหมเรื่องนี้นี่
ไม่ใช่เฉพาะตำรวจจะไปจัดการได้นะครับ
ผมว่าทั้งกระทรวงมหาดไทยตำรวจหรือจริงเนี่ย
รัฐบาลเลยเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์

เรื่องใหญ่มากครับแม่ห้องศรนี่ผมว่ากลบซะเรื่องอื่น
คือคดีอย่างนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับหนึ่ง
กระบวนการค้ามนุษย์ซึ่งต่างประเทศจับจ้องอยู่

แต่ถ้าจำได้เราพยายามที่จะลดระดับของตัวเอง
ที่ที่สหรัฐเขาจัดอันดับเอาไว้ในเรื่องของปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ย
เราอยู่อันดับที่แย่ที่สุดเพิ่งจะขึ้นมาได้ไม่นานนี้เอง

ที่สหรัฐคอยจับจ้องประเทศต่างอยู่
คือเรื่องหนึ่งก็คือการใช้แรงงาน

ในแรงงานเรื่องการประมงซึ่งมีการบีบบังคับขู่เข็นนะฮะ
ไปเอาไปถึงไหนต่างทะเลไปลงถึงอินโดนีเซียอะไรนู่นนะนะ
นี่คือแรงงานการค้าการประมง
สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องการค้าประเวณีเด็ก นะครับ ค่ะ
ในกรณีบางกรณีเนี่ยเช่นไปที่พัทยาหรือว่าอย่างสถานบริการอย่างที่

เวลาสู้กันก็จะบอกว่าเขาสมยอมผมไม่ได้บีบบังคับอะไรนะครับ
แล้วก็อายุเกินสิบแปดแล้ว อันนี้แหละครับ อืม

แต่ถ้าต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยกฎหมายไม่ให้หรอกครับ
ดังนั้นกรณีของแม่ห้องศรเนี่ย
ผมเข้าใจว่าคนหลักก็คือ
คนหนึ่งเนี่ยนะเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่ตอนนี้อายุสิบเก้าแล้ว นะณวันที่เกิดเหตุนะ ต้องดูก่อนนะว่าต้องสอบสวนตรงนี้ให้เป็นประจักษ์แน่ชัดว่าวันที่เกิดเหตุนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ ก็ ผมก็ ผมถึงบอก ไงครับผมเคยบอกแล้วถ้าเรื่องนี้เรื่องเวลาผ่าน ค่ะ อืม มันจะมีวิธีพิสูจน์เหรอคะ มัน ผ่านมา นานแล้วอะ

เวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีนะครับ
ถามว่าเอาพยานหลักฐานที่ไหนล่ะตอนนั้น วันไหน
ถ้าสมมุติมีมีข้อความแล้วก็วันที่ระบุในการเหมือนแชท ซื้อขายสองปีที่แล้วเนี่ยนะ

ไม่มีเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ชี้เนี่ย
คดีอาญาอย่างนี้ครับคุณมิ้นท่านผู้ชมครับ
คดีอาญาต้องมีประจักษ์ที่ชัดเจนนะฮะศาลถึงจะ ลงได้ นะครับ อืม
ถ้าไม่มีที่ชัดเจนเนี่ยอย่างเช่นไปยิงกันเนี่ยแล้วไปบอกเขา
บอกว่าเออแสงไฟตรงนั้นมันไม่สว่างมันมองไม่ค่อยชัด
ก็ต้องยกนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นคดีที่มีความรุนแรง
คือหมายความว่าโทษอัตราโทษรุนแรงนะครับ
ดังนั้นจะต้องมีพยานหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ที่ชัดเจน

ตอนนี้ แล้วตอนเกิดเหตุเมื่อไหร่ สิบเก้า

ถูกไหมครับตอนไหนจำได้แน่ชัดเหรอ

ทีนี้ก็อย่างว่าล่ะครับเราก็ต้องฝากเรื่องนี้ไว้ให้ท่านศรีวรา
เพราะท่านจะประชุมกับเรียกทั้งตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์
โดยงานต่างก็มาประชุมเพื่อจะพิจารณาออกหมายจับอีก

คืออย่างที่บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับประเทศนะคะ
คือบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลหรือเปล่า
จริงมันน่าจะเป็นปัญหาระดับชาติด้วยซ้ำ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ที่เรานำเสนอข่าวประเด็นเรื่องนี้มาเนี่ย
คุณผู้ชมไลน์มาหน้าจอเยอะมากนะคุณชุวิตบอกว่า
จังหวัดนี้ก็มีจังหวัดนั้นก็มีจังหวัดโน้นก็มี
คือแบบไลน์ขึ้นมาหน้าจอพูดชื่อจังหวัดมาหมดเลยว่า

แล้วนี่ก็มีการปฏิเสธกันแล้วคุณมิ้นว่า

แม่ห้องศรถ้าเกิดจะดำเนินคดีเรื่องค้ามนุษย์

ทางผู้บัญชาการตำรวจ

ท่านก็ปฏิเสธว่าไม่ได้จริงไม่พูดนะฮะ

กระแสสังคมนี่มันค่อนข้างจะแรง

ใครที่แบบปฏิเสธปฏิเสธนี่ผมดูแล้วเนี่ย

เช่นเดียวกับเรื่องที่เราจะพูดในเบรกต่อไป
คุณมิ้นครับก็เป็นเรื่องของกระแสสังคมอีกครับ
เพราะว่าเป็นการจับตามองกรณีของนายบอส

ก็จริงก็ตามที่คุณชุวิตบอกจริงอะนะ
แต่ทีนี้ผมจะพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟัง

คือเราพูดไว้เยอะแล้วนะความผิดอย่างนี้
มันห้าปีมันนานเกินไป
แต่ผมจะพูดอีกมุมหนึ่งให้เห็นว่า
ความรู้สึกของคนที่เป็นคนในครอบครัว
คนที่เป็นพ่อแม่ควรจะแนะนำอย่างไรครับ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาดูอีกมุมหนึ่งก่อน

คุณผู้ชมคะสำหรับกรณีคดีของลูกทายาทกระทิงแดง
หรือว่าคุณบอสอยู่วิทยา
จริงแล้วต้องบอกว่าเรานำเสนอเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว
แต่ว่าเรานำเสนอในมุมของสังคมถูกไหมคะ
ว่าเขาควรจะทำอย่างไรควรจะต้องมาสู้คดีหนีทำไม
ทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมไม่รับผิดชอบ

คือมุมมองของฝั่งคุณบอสใช่ไหมคะ
ใช่ครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือจริงเนี่ยนะครับ

วันที่ยี่สิบห้าเมษาก็ยังไปอีก
คิดดูแล้วกันนะฮะยี่สิบเจ็ด

ซึ่งเป็นสิ่งที่เดือนที่ผ่านมา
นี่ทั้งสำนักข่าวไทยต่างชาติ จับจ้องกันหมด ใช่
แต่ ยี่สิบห้า เมษาก็ยังบินชิว
เครื่องเครื่องเจ็ตส่วนตัวถ่ายลงถ่ายรูป

เมษานายบอสเดินออกจากเดินทาง

จากที่สนามบินดอนเมือง
ไปประเทศไหนไม่รู้

ข่าวมาเป็นอย่างนี้ไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงครับ

ก็เป็น หอการบินมันก็ต้องแจ้งครับว่าเดินทางไปไหน
มันไม่มีทางหรอกครับว่าจู่จะมาเดินทาง
จะออกไปไหนก็ไม่มีใครรู้ไปที่ไหนไม่รู้
มันมีหมายกำหนดการหมายการเดินทาง
หรือว่าหมายต่างที่กรมการบินเขากำหนดว่า
เครื่องนี้จะบินไปไหนก็ต้องทราบครับ

ในพจน์เดินทางออกไปยี่สิบห้าเมษายี่สิบเจ็ดเมษา

ทีนี้ไล่ต่างไล่เลี่ยงกันแล้วคุณมิ้นครับ
ผมอยากจะพูดบ้างสมมุติว่าผมเนี่ยก็มีลูกเหมือนกัน อ่า
หนุ่มถ้าเกิดเป็นอย่างนี้คนเป็นพ่อแม่
ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราจะต้องไปพิสูจน์ที่ศาลต้องไปพิสูจน์ที่ศาลดังนั้นเนี่ย
เราจะตามใจลูกไม่ได้หรอกครับ
เราจะไปบอกไม่ได้จะไปยุโยงส่งเสริมหรือว่าจะไป
ไม่ผิดต้องไม่ต้องไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับ
เรื่องนี้ผมแนะนำว่าพ่อแม่เป็นบุคคลสำคัญ

ที่จะต้องให้ต่อสู้
เขาคิดว่าเขาพยายามปกป้องลูกหรือเปล่าคะ?
ก็ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าปกป้องผิดหรือเปล่า
อย่าไปคิดว่ามีสตางค์แล้วเราจ่ายสตางค์เคลียร์ได้

คนที่มีคดีเนี่ยเหมือนกับคนที่อยู่กลางทะเลทราย
ผมบอกได้เลยครับอยู่กลางมหาสมุทร
ใครเนี่ยเอาไม้มายื่นให้ให้เกาะให้จับ

จริงไม่จริงไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะเอาไปให้ใคร
บอกเคลียร์ได้เคลียร์ผู้ใหญ่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ได้

วันที่มีคดีเนี่ยทุกคนต้องนิ่งครับ

ให้ผู้สื่อข่าวก็ไปถ่ายเห็นไปเดินทางนู่น

เพราะคดีอย่างนี้เป็นคดีที่สังคมจับจ้อง

คุณต้องรู้ซะก่อนว่าคุณมีสถานะเป็นอะไร
คือมันเป็นเรื่องของชนชั้นและสถานะทางสังคมด้วย

ประเทศต่างจะไม่ว่าฮ่องกงจีนอเมริกา
ทุกที่มีหมดบุคคลรวยที่คนเขามองเห็นว่าคุณเป็นท็อป
คุณไปอยู่ข้างบนอยู่บนครีมอยู่สูงสุดของสามเหลี่ยมนี้
และคุณแสดงท่าทางอาการไม่ยอมรับกฎหมาย

จุดที่สำคัญและกระบวนการกฎหมาย
ต้องพยายามทำให้คนส่วนมากเห็นว่า
จะใช้กฎหมายเหมือนกัน
กรณีนี้ที่ผมพูดเนี่ยว่าห้าปีมันนานเกินไป
ในกรณีบางกรณี๕วันสี่เดือนขึ้นสารเรียบร้อยแล้วครับ

ตัดสินออกติดคุกออกมาแล้วด้วยซ้ำ

แล้วไปทำตัวแบบนี้อีก๒๕ก็เดินทางออกต่างประเทศ

จะไม่ว่าใครที่จะเป็นพ่อแม่หรือเป็นคนในญาติ
ต้องเตือนครับและก็ต้องให้แนวทางที่ถูกทันทีเลย
บอกว่าไม่ได้อย่างนี้เราต้องให้กำลังใจ
อยู่ต่อสู้นะยื่นยอมรับ
ก็มันเป็นคดีหมินประมาท
คดีประมาทไม่ได้คดีใหญ่โตอะไร

ผมดูได้เลยคุณเอ่ยชื่อได้เลยครับ

โดมคนนึงละนั่นสองศพ

และก็ให้รอลงอาญา
และให้ควบคุมความประพฤติหนึ่งปี

เราต้องไปรายงานตัวทุกเดือน

สอนรามนี่ก็เหมือนกันครับสารลงสามปีครับ

เห็นไหมครับมีทั้งบำเพ็ญประโยชน์

ผมถามว่าแล้วในบอสเนี่ย

สเปเชียนตรงไหนพิเศษตรงไหนครับ

มหาศาลไม่อยากให้ลูกตัวเอง

ผมถามว่าไอ้นี่มันหนักกว่าอีกนะครับตอนนี้

ประเทศไทยเขาถนัดครับเรื่องอะไรล่ะครับ
ผมจะบอกให้เรื่องล้มแล้วก็ไม่ข้ามครับ
ว่าคนไทยล้มและกระทืบซ้ำครับ

เพราะล้มแล้วอะไรครับสารออกหมายจับ

เดี๋ยวคดีไปอยู่ที่ไหนรู้หลักแหล่งเรียบร้อยแล้ว

ไม่รู้นะเพราะว่า

บางคนก็บอกแล้วครับว่าผมจะดำเนินการกฎหมายมีกฎหมายอยู่

เอาล่ะครับชาวบ้านเขาทำไม่เป็น
ดังนั้นก็เห็นกรณีแบบนี้เป็นตัวอย่างแล้ว
เป็นตัวอย่างแล้วล่ะครับว่าโอ้กรณีนี้ทำได้
ซึ่งจริงเราก็ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น

ทางผู้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับกฎหมาย
ก็ต้องดำเนินการให้รวดเร็ว
เอาละเมื่อมาถึงขั้นนี้ผมก็พูดถึงประเด็นที่ว่า

ต้องเข้าใจและก็ต้องชี้ทางล่ะครับ
เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะไปทางผิด
ถามว่าคุณมีเงินเยอะอย่างนี้คุณทำอย่างนี้คุณคุ้มเหรอ?

หมดอายุความทั้งหมด

คุณจะไปออกข่าวคุณจะไปทำอะไรมันก็
มันก็ดูแล้วมันเหมือนกับแหมไอ้นี่มันมีประวัติเก่า
แต่ว่าห้าปีนี่เขาก็ดูชีวิตโอเคอยู่นะคะ
ก็ที่ผ่านมานี่โอเคเนี่ยถามว่าโอเคจริงเหรอครับ
ก็ไปปาร์ตี้ไปว่ายน้ำต่างประเทศ

มันไม่ได้คดีที่โอ้โหร้ายแรงถึงขนาดฆ่าคนตาย
แต่เนื่องจากคุณเป็นบุคคลที่สังคมจับจ้อง
พบว่ามีสถานะเป็นมหาเศรษฐี

ก็เท่ากับว่าคุณเป็นคนชั้นนำของสังคม

และนี่ไม่ผลกระทบไปถึงกิจการอีกล่ะ
หลายคนไลน์มานะบอกว่า
จะเลิกแบบอุดหนุนผลิตภัณฑ์

ผมยอมรับครับ

ผมไอ้นั่นไปเพราะไอ้คดีแอลกอฮอลนั่นก็ไม่มีแล้ว

เป็นการเมาหลังขับหมายความว่าเครียดไปกิน

ก็เบาไปอีกก็จะเอาเรื่องของความเร็วมาต่อสู้แล้วครับ
ว่าขับรถเร็วไหมสอบไปสอบมาคือพูดง่าย

เมื่อสังคมเห็นตัวอย่างแล้วสังคมก็จะบอกแล้ว

อย่างนี้ก็ให้สั่งให้สอบผู้เชี่ยวชาญสอบ

ปกติถามนิดนึงได้ไหมคะอันนี้อยากรู้ส่วนตัว

ต้องชี้แจงไหมคะว่าภารกิจคืออะไร?
ไปเมื่อไหร่กับวันไหนไปทำอะไร

ต้องชี้แจงครับว่าจะไปไปกิจติธุระอะไร
จะไปวันไหนถึงวันไหนไม่ใช่บอกว่าไปกิจธุระต่างประเทศ

ไม่ได้หรอกครับในกรณีที่เกิดไป
เรื่องถึงศาลนะฮะศาลยังจะต้อง

นี่ไปเครื่องบินเจ็ตบอกได้ยังไงครับ

คุณคิดดูแล้วกันนะฮะเป็นเครื่องบินเจ็ตแล้วบอกว่า

เพราะสายการบินทุกสายการบิน

ก็ต้องมีหมายกำหนดการว่างแจ้งไว้ที่หอ

เพื่อดูการจราจรให้มันไม่ชนกันไม่อะไรถูกไหมคะ

เพราะจะลงจอดที่ไหนเขาก็ต้องรู้นะว่า
จะมีเครื่องบินมาลงจอดกี่โมงยังไง

เป็นเรื่องแปลกของคนที่มีสตางค์

คิดแปลกถ้าเราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย

ไปสู้เขาเลยลูกนะเออดูสิ

เราไปจ่ายให้เยียวยาให้ผู้เสียหาย
ก็มีเงินเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
แล้วเยียวยาเขาอะ ก็ใช่ฮะ เขาก็ให้แล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มาแสดงตัว

ผมเชื่อมั่นว่าถ้าวิธีการแบบนี้
ถึงแม้ว่าตอนนี้นะเชื่อว่าตอนนี้นะ

วนการอย่างนี้ก็คุณก็ยังได้ประกันด้วย

ถ้าออกนานแล้วแล้วคุณเพิ่งมาเนี่ยสารเขาไม่ให้

เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่เอง

แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ลูกเราผิดเนี่ย

ไปเรียนจับใบดำใบแดงได้ใบแดง

เพราะว่าผมตรงผมผิด

กระบวนการทางกฎหมายครบหมดแล้ว

เพราะว่าผมเห็นว่าการกระทำนี้ไม่ถูกต้อง

เพราะว่าเห็นว่าระยะเวลานานเกินไป

กระบวนการกฎหมายมันเริ่มมาตั้งแต่ต้น

หลีกหนีหลบไปเลี่ยงมา

ยังไงก็ต้องผ่านตม ถูกไหมครับ

มันมีสัญชาติอื่นหรือเปล่า
เริ่มในพูดแล้วว่าจะไปสอบมีสัญชาติอื่น

เพราะว่าในตอนที่ฮ่องกงนั้นแตก

ที่ฮ่องกงนั้นกลับคืนสู่ประเทศจีนนั้น

ถือทั้งฮ่องกงด้วยถือทั้งอังกฤษด้วย

บอสอาจจะทำได้แต่ที่ในใจ

ต้องบอกครับในบอสว่าในบอสอย่าทำอย่างนี้เลย
ผมว่าคุณมามอบตัวเถอะ

และต้องอยู่ต่อสู้กระบวนการกฎหมาย
จบสิ้นซึ่งเป็นคดีที่

ทุกคนก็จับจ้องและที่สำคัญ

จะมาหลอกเยอะหลอกว่าช่วยได้
หลอกว่าจะเลี่ยงได้หลอกว่าจะเอาไม้
ผมเป็นตัวอย่างครับในระหว่างที่ผมมีคดี

หมดว่าผมยอมติดคุกแต่ถ้า
ไม่ปฏิเสธไม่ยอมมันก็จะมีมาแล้วครับจะเอานู่นเอานี่เดี๋ยว
จะไปพาไปหาผู้ใหญ่เดี๋ยวคนนั้นจะเคลียร์ได้

ดังนั้นผมแนะนำให้ท่านผู้ชมที่มีคดี
หรืออยู่ในระหว่างคดีต่อสู้คดีตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
และวิธีที่ดีที่สุดที่ผมเคยแนะนำคือพูดความจริงครับ
อืม คุณผู้ชมคะพูดถึงกรณีคดีนี้แล้วเนี่ย
มักจะมีอีกหนึ่งคดีถูกหยิบยกขึ้นมา
คือคดีของต้องบอกว่าเป็นคนที่
ฐานะแตกต่างกันกับในบอสเลย ตายายเก็บเห็ด ครับ
ถูกพูดถึงตลอดถูกพูดถึงทุกวัน
พรุ่งนี้จะเป็นวันตัดสินแล้วด้วย

ช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์เรื่องนี้กันค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมคะช่วงนี้พูดถึงอีกหนึ่งคดี

แต่คดีนี้อยู่ในใจคนไทยทุกคน
และยังคงถูกพูดถึงก็คือคดีตายายเก็บเห็ด
หลายคนอาจจะได้ยินแค่ว่าตายายเก็บเห็ดตายายเก็บเห็ด
โดนจำคุกสิบห้าปีสามสิบปี
ไล่เรียงกันหน่อยดีไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดีครับเพื่อจะได้เห็นความแตกต่างของกฎหมาย
คดีเมื่อกี้ที่ผมพูดเกี่ยวกับนายบอสเนี่ย
ก็เห็นแล้วนะครับว่ามีเวลาห้าปี
ถึงจะถึงกระบวนการแค่ออกสารออกหมายจับ

คนสรุปคำว่าตายายเก็บเห็ด
พรุ่งนี้ศาลจังหวัดกาลสินจะนัดอ่านคำพิพากษาศาลดีกา
คดีสองตายายบุกลุกป่าสงวนเจ็ดสิบสองไร่
สารดีกาส่งคำพิพากษามาแล้วครับรออ่านอย่างเดียวนะครับ
ทีนี้แนวทางเนี่ยทางวิชาการเขาก็สรุปมาว่า
มีสี่แนวทางที่จะ ที่จะเป็นไปได้เป็นไปได้
คือคดีนี้สารชั้นต้นตัดสินสามสิบปีนะครับ
แล้วก็สารภาพลดเหลือ สิบห้า ปีศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้นครับอืม
แนวทางวันพรุ่งนี้ก็คือหนึ่งพิพากษายืน

เข้าคุกทันทีครับแหมผมพูดถึงเรื่องเรื่องฟังคำพิพากษานี้
โอ้โหขนลุกครับเพราะว่า ฟังสารปุ๊บติดคุกปุ๊บ
บางคนเป็นลมยิ่งถ้าเกิดสิบห้าปีสามสิบปีนี่
โอ้โหฟังแล้วหูอื้อไปหมดครับ

ดังนั้นพิพากษายืนนี่จบแล้วนะครับเพราะเป็นสารดีกาแล้ว
ศาลสุดท้ายแล้วถ้ายืนก็ สิบห้า ปีแล้วครับเข้าคุกทันทีสองยกฟ้องครับศาลยกศาลยกก็คือหลุด ก็เราไม่ทราบครับก็ต้องอยู่ที่คำพิพากษาแหละครับเพราะว่า ยกเหรอคะ
ว่าเมื่อยกแล้วเนี่ยก็คือหลุดรอดกลับบ้าน นะมันมีแนวทางที่สามครับที่บอกว่าพิพากษาแก้ครับคือหมายว่าศาลฎีกาอาจจะแก้ให้คำพิพากษาอืม อา
อยหรือมากกว่าเดิมนะครับดังนั้นไม่ทราบครับว่าท่านจะพิพาก
ษาให้น้อยให้มากหรือให้ยกฟ้องหรือให้ยืนนะครับแต่นี่มีแนวทางที่สี่ที่บอกว่าศาลฎีกาสั่ง
นั้นก็ไม่มีความหมายให้สารดีกาสั่งให้กลับไปสอบ ย้อนสำนวนกลับมาสอบใหม่นะฮะ
จารณาคดีใหม่แล้วครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ว่าเอ๊ะ คนก็พูดว่าตายาย
เก็บเห็ด ใช่ คือรู้แค่ว่าตายายเก็บเห็ดแล้วติดคุก สิบห้า ปี เราก็พูดตามต้องให้ความเป็นธรรมและมองทั้งสองด้านนะฮะ

ข้อหาเก็บเห็ดในป่าสงวนเนี่ยมันไม่มีนะครับ
เมื่อไม่มีมีแต่ข้อหาบุกลุก
แล้วตัดไม้แพ่วถางป่าในเขตป่าสงวนนะครับ

สองข้อหาบุกลุกและตัดไม้
ในเขตป่าสงวนทำไมลงโทษสิบห้าปี

สารลงโทษจำเลยคนอื่นก็เป็นมาตรฐานสามสิบปี
เมื่อรับสารภาพก็ลดเหลือ สิบห้า ปีทุกคน

ข้อที่สามสถานะตายายคือต้องเรียนให้ทราบว่า
นางแดงเนี่ยอายุสี่สิบแปดปีฮะ
นายอุดมอายุห้าสิบเอ็ดปี
แต่เราก็เอาเราสรุปกันว่าเป็นตายายแล้วกัน

ทีนี้สมมุติว่าสารเอาเรื่องอายุมาพิจารณา

นั่นสิคะเพราะว่าพูดตรงมันไม่เกี่ยว

สารถามหาข้อเท็จจริงได้หรือไม่
ว่าตายายเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
อันนี้ก็อาจจะมีข้อสงสัยนะ

การสืบสอและพินิษฐ์จำเลยก่อนพิพากษา
วิธีการที่สารใช้เมื่อมีกรณีสารก้ำกึ่ง
ว่าจะรอการลงโทษได้หรือไม่

ทีนี้ทำไมบางคดีสารลงโทษน้อย

คือป่าสงวนเนี่ยสารดูจำนวนเนื้อที่ครับ

หากเสียหายสองไร่ไร่หนึ่งมันน้อย
ในกรณีนี้เสียหายมากกว่าเจ็ดสิบไร่

ก็ถึงกรณีที่เป็นกรณีที่มีพื้นที่กว้างนะครับ
ว่าจำเลยไปรับจ้างนายทุนเข้าไป
ดาย่าในป่าสงวนมีความผิดไหมครับ

คือการก้นสร้างหรือแพ่วถางในเขตป่าสงวน

ต้องถือว่าจำเลยเป็นตัวการในการกระทำความผิดนั้น

ถ้าเกิดรับจ้างมาก็ต้องผิดไปด้วย
ถ้าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นคือพื้นที่ป่าสงวน

อ๋อผมไม่รู้ว่าไอ้ที่ขนมานี่เป็นยาเสพติด

ข้อหาทั้งสองถูกดำเนินคดี
ไม่ใช่ข้อหาเก็บของป่านะครับ

แต่ถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันบุกลุก

เมื่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปตำรวจไป

ทีนี้จากข้อเท็จจริงก็มี

และมีมอเตอร์ไซค์ คือ

คือการกระบวนการยุติธรรมมันมีต้นทาง
ยาวไปถึงสายทานนี้ไปถึงปลายทาง

ที่เรียกว่าอยู่ปลายทางเป็นผู้ที่ตัดสิน

คือกฎหมายที่เรียกว่าชะลอฟ้อง
คือโดยมากเนี่ยก็จะมักจะฟังกันแล้วครับ

พยายามหลักฐานไม่มีไม่แน่นะครับ

มันมุมมองของท่านผู้พิพากษา
แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
เมื่อมองแล้วเมื่อพยานหลักฐานคุณเนี่ย
โดนโอ้โหอย่างนี้แหละครับ

ล้อเล่นนะขนาดรับสารภาพ

เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณมิ้นที่ผมบอกกับท่านผู้ชมว่า

ชะลอฟ้องการชะลอฟ้องคือการต้องดู
ว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นจริงไหม

ตายายตรงนี้ความเสียหายคุณไม่ได้ทำนะฮะ

คนที่ไม่มีสตางค์อย่างตายายอย่างนี้

ต้องให้ความเป็นธรรมกับตรงต้นทางของ

ตำรวจคือท่านอายการนี่แหละครับ
เพราะถ้าเกิดฟ้องไปแล้วไปสู้ที่ศาล

และมีคดีนี้จิตใจมันไหวไหมตกต่ำไหม

ไหมครับเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ที่เราเรียกว่าการชะลอฟ้อง
ซึ่งจริงหลายคดีที่ญี่ปุ่นเขามีกระบวนการชะลอฟ้อง
เพราะอย่างกรณีของรองอธิบดีที่ไปขโมยรูปภาพเนี่ย

เพราะเขาขีว่าการฟ้องไม่มีประโยชน์
ไม่ได้มีความเสียหายมากมายเจ้าของทรัพย์สินยอม

เนื่องจากเป็นทรัพย์สินของรัฐของชาตินะฮะ
เพราะฉะนั้นไม้เม้ยต่างใครจะไปยกให้
ใครจะไปเยียวยาให้เมื่อมีความเสียหายถึงเจ็ดสิบกว่าไร่

ว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องตัวเองผ่านมาตัวเองไม่ได้ทำอะไร

ก็น่าจะรู้ไหมคะว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง
นั่นเป็นกระบวนการซึ่งบอกแล้วไงครับคุณมินครับ
มันจะทำให้ ต้นทานเนี่ยจะบอกว่าอย่างนี้
ก็สู้ไปก่อนก็นี่ไงมีหลักฐานอะไรก็สู้ไปก็ฟ้องไปก่อน

แล้วใครรับผิดชอบเขาล่ะถ้าบอกให้สู้ไปก่อน
ตรงนี้แหละครับที่เราจะเห็นได้ว่าคนจนหลายคน
หรือคนที่ไม่มีสตางค์เนี่ยก็จะเลือกทางเอาว่า
ขอยอมรับขอติดคุกนะครับ
เพราะว่าบางคนถึงขนาดขายที่ขายทางขายบ้านมาต่อสู้นะครับ
และกระบวนการตรงนี้แหละครับที่สำคัญที่จะมีคนหลอก

แหมก็พูดไปได้ครับเพราะว่ามีสตางค์
แต่คนไม่มีสตางค์นี่จะไปจ่ายยังไงครับ
ต้องขายบ้านขายรถเพื่อจะมาสู้คดี

ก็ต้องจ่ายทนายถูกไหมครับ

ไปก่อนเลย ถูกไหมครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการต่อสู้ของคนจนกับคนรวยแตกต่างกันตรงนี้แหละครับแตก ต่างกันตรงนี้แหละครับแต่ที่เหมือนกันก็คืออยู่ในความทุกข์อยู่ในความทุกข์ว่า คนมีคดีความทุกข์ทุกคนฮะเมื่อมีคดีก็จะมีคนมาหลอกมีล่อแล้วครับ อืมอยากลาลาไปเลยจ้ะอืม อืม
มาให้ความหวังว่าสู้ได้นะอย่างนี้ไม่ผิดหรอก
อย่างนี้เราก็ทำได้ไม่มีปัญหา
ก็หลงทางครับดังนั้นสู้คดีเนี่ย
สำคัญที่สุดคือตัวเองเป็นหลักครับ
เราฟังข้อกฎหมายและตัวเองเป็นคนตัดสินใจ
อย่าให้ทนายอย่าให้ใครตัดสินใจแทน

คุณผู้ชมวันนี้นะเราเอาคดีสองคดีมา
พูดคุยกันเปรียบเทียบกันให้เห็นถึงกระบวนการ
การทำงานของกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา
คุณผู้ชมคดีหนึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นกับมหาเศรษฐี
กับอีกคดีหนึ่งเกิดขึ้นกับตายายที่เป็นเหมือนชาวบ้านตาดำ
ความ รวดเร็วในการทำคดีถูกต้องครับ
โทษแล้วก็กระบวนการต่างในการดำเนินการเนี่ย
มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงอย่างเห็นได้ชัด
หลายคนมองว่าตากับยายมีแค่มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันกับมีดพระ
จะไปตัดไม้เจ็ดสิบกว่าไร่ได้ไหม
ต้องบอกก่อนว่าในพื้นที่นั้นมันมีกลุ่มคนที่เขาตัดไม้อยู่ด้วย
จังหวะตำรวจเข้าไปเจอเนี่ยทุกคนวิ่งหนีกันหมด
ตายายก็วิ่งหนีด้วยก็เลยรวบไปว่า
อาจจะอยู่ในเครือข่ายด้วยก็เลยกลายเป็นเรื่องของตายายเก็บเห็ด
แล้วก็กลายเป็นบุกลุกป่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าหลายคนก็เปรียบเทียบกันว่า
อ้าวแล้วที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนไปสร้างรีสอร์ท
ทำไมตอนนี้ไม่เห็นโดนเหมือนตายายเลย
ตายายเลือกที่จะสู้คดีเลือกที่จะใช่ครับ

ถูกต้องแต่ว่าสุดท้ายแล้วแล้วคนที่หนีกลับได้โอกาสที่ดีกว่าหรือเปล่า
อันนี้เป็นคำถามที่ทางกระบวนการยุติธรรมต้องตอบให้ได้
ใช่ครับทีนี้กระบวนการยุติธรรมก็จะตอบอยู่ครับว่า

ตัวนี้ครับคือตัวสำคัญนะฮะ
คือไม่สามารถตัดสินได้ตามกระแสสังคม
จะเป็นว่าตายายถ้าเกิดคนจนก็ต้องตัดสินแบบนี้
กฎหมายต้องมีฉบับเดียวจะเป็นนายบอสก็ต้องตัดสินแบบนี้
มีกฎหมายฉบับเดียวไม่สามารถเว้นวักได้ว่า
คนจนจะให้เว้นวักคนรวยจะไปเว้นวัก
อันนี้ก็คงไม่ได้เพราะว่ากฎหมายนั้นถ้ามีหลายมาตรฐานแล้วเนี่ย
สังคมจะไม่มีจุดยืนนะครับตรงนี้ตัวสำคัญครับ
เพราะฉะนั้นพิสูจน์ให้ดูครับคุณมิ้นวันนี้เนี่ย
เราเอากรณีของตายายซึ่งกระบวนการไปถึงสารดีกาแล้ว
และการตัดสินของศาลท่านเนี่ยก็เป็นท้ายแล้วครับ
คือหมายความว่าวันพรุ่งนี้ถ้าเขายืนเข้าคุกทันที
ส่วนกรณีของในบอสยังไม่ได้เริ่มนะฮะ
แค่สารออกหมายจับเมื่อสดเมื่อสองสามวันก่อนนี้เองนะฮะ
ทีนี้พิสูจน์แล้วว่าอีกคนนึงก็อาจจะมีชีวิตที่สุขสบาย
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยโอ้โหจะกินยังไม่มีแล้วล่ะครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับสารเอามาพิจารณาไม่ได้นะฮะ
อย่างที่บอกแล้วครับกฎหมายต้องมีฉบับเดียวครับ
จะใช้หลายฉบับหลายมาตรฐานหรือหลายชนชั้นไม่ได้ครับ

เพื่อให้คนไทยทุกคนได้ตาสว่างกันถึงในเรื่องของกระบวนการต่างที่เกิดขึ้น
แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องการด้วยเหมือนกันก็คือ
อยากให้กระบวนการยุติธรรมทำให้คนไทยทุกคนและเราเองได้ตาสว่างเหมือนกัน

แล้วมันไม่ได้มีการแบ่งแยกกันว่าคนรวยใช้อย่างหนึ่งคนจนใช้อย่างหนึ่ง
รวมถึงอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจกับประเด็นพ่อแม่รังแกฉัน ครับ

ลูกพ่อแม่ทุกคนพร้อมจะปกป้องลูกแต่ว่าปกป้องถูกทางแล้วหรือยังอันนี้ต้องกลับไปถามตัวเองดูดีๆอีกทีนึงด้วยนะคะ เอาผมถามคุณมิ้นว่าคุณมิ้นเชื่อไหมว่ากฎหมายไทยเรามีฉบับเดียวใช้กับทุก
คนมาตรฐานเดียวกันหมด เดี๋ยวเราตอบกันหลังไมค์ได้ไหมคะ เหรอรู้ว่าผมจะตอบตรงนี้นะ
เพราะว่าที่ผมพูดให้เห็นความแตกต่างหรือความเหมือนกันเนี่ย
บางครั้งคนในสังคมอึดอัด
ผมเข้าใจครับนั่นคือสิ่งที่ผมคอยตั้งคำถามอยู่เสมอว่า

ผมมีสตางค์ผมก็ยอมไปติดคุกนะฮะ
เพราะฉะนั้นผมมีสิทธิทวงถามแน่นอนครับ ครับ อืม
คุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ
ใครอยากจะส่งเรื่องราวมาส่งมาได้เหมือนเดิม
รวมถึงวันนี้เราจะลารายการไปด้วยเสียงของบุคคลบุคคลหนึ่ง
ที่เพิ่งจะได้รับคำสั่งย้ายราชการไปช่วยราชการเอง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะครับ
ก็อาจจะเปิดใจมึง เปิดใจ ลาไปด้วยเสียงเขาแล้วกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ได้มีคำสั่ง
กระทรวงมหาดไทย ให้ผมไปช่วยราชการที่กระทรวงมหาดไทย
ตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมก็คือในวันพรุ่งนี้
เนื่องจากที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ได้ออกคำสั่งเนี่ยก็เนื่องจากว่า
การสอบสวนข้อเท็จจริงของกระทรวงมหาดไทยยังไม่เสร็จสิ้น
เกรงว่าจะมีการใช้อิทธิพลเกิดขึ้น
จึงมีคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่กระทรวงมหาดไทย

ในเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นผมขอให้
และขอให้ทุกคนนะครับ

ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกัน หาข้อเท็จจริงดังกล่าวให้กระจ่าง
และก็เสร็จสิ้นโดยรวดเร็ว เพื่อศักดิ์ศรีของชาวแม่ฮ่องสอนทุกคน
ว่าเราไม่ใช่เมืองอย่างนั้น นะครับ และก็ ขอให้ข้าราชการทุกคน
ได้ร่วมกันทำงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนเหมือนเดิมต่อไป

ชูวิทย์ตีแสกหน้า